วันนี้มาเริ่มติดตามเรื่องราวของการเมืองครับ
เพราะว่าล่าสุดเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษามีการเผยแพร่
พระบรมราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยในราชกิจจานุเบกษาระบุว่า
มีพระบรมราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า
แต่งตั้งให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี
ตามประกาศลงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนั้น
บัตรนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ได้เลือกสรรผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
เพื่อบริหารราชการแผ่นดินสืบต่อไปแล้ว
อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อยห้า
ของรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
จึงทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรี

นายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรองนายกรัฐมนตรี

นายสมศักดิ์เทพสุธินเป็นรองนายกรัฐมนตรี
นายปานปรีพระหิตธานุภาพ
เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นายอนุทินชาญวิรากูลเป็นรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณเป็นรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
นางพวนเพชรชุนละเอียด
เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอีกหนึ่งตำแหน่ง
นายกฤษดาจีนะวิจารณะ
เป็นรัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงการคลัง

เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง

เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศล
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา

เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร

เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร

เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม

เป็นรัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงคมนาคม
นายประเสริฐจันทรรวงทอง
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล

นายนพินทรศรีสันพาง
เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์

เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย

เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย

เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย

เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน

เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ผลตำรวจเอกเพิ่มภูมิชิดชอบ
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณ

เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม

เป็นปีที่แปดในราชการปัจจุบัน
ผู้รับสนองพระบรมราชองค์การ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ครับ ทีนี้จากรายชื่อนะคะของคณะรัฐมนตรี

มีรายชื่อของคุณไผ่
ค่ะสสกำแพงเพชรของพรรค

ลิกสสกำแพงเพชรของพรรคพลังประชารัฐ
ที่ก็จะมีการติดโผล่เป็นรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์อยู่ด้วย

ค่ะในการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี
ที่ออกมากลับไม่มีชื่อนายไผ่ลิก
เลยนะคะไม่มีชื่อแต่อย่างใด ส่วนคน

ตามข่าวนายพิชิตชื่นบานที่

เจ้าตัวก็มีการประกาศสละสิทธิ
ค่ะไม่ขอรับตำแหน่งหลัง

ไม่รับตำแหน่งเนื่องจาก

สมบัติครบถ้วนถูกต้องทุกประการไม่ขาด

ษณะต้องห้ามใดๆทั้งสิ้นแต่เหตุผล
ที่ไม่ขอรับตำแหน่งเนี่ยนะคะ

ได้อันนี้เหตุผลของคุณพิชิ

ที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนอันนี้คุณพี่
ชิตให้ข้อมูลแบบนั้นพร้อมกับขอขอบ

คนที่ให้โอกาสและก็เห็นความสำคัญมาโดย
ตลอดนะคะ ขณะที่ด้านของนายสมชัย

เห็นเกี่ยวกับการไม่ประกาศรับตำแหน่ง

ชิดนี่แหละ โดยที่คุณสมชัย
ได้มีการระบุว่าตัวคุณพิ

ศาลจากคดีถุงขนมสองล้านบาท

ฟซบุ๊กให้ความคิดเห็นเรื่องนี้

สามรัฐธรรมนูลเหมือนกับห้ามคนที่
ถูกพิพากษาจำคุกเป็นรัฐมนตรี

เป็นที่ประจักษ์ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่

ต้องหนักใจหรือว่าต้องมีการถี่

ลักษณ์อักษรหรือว่าเจตนารมณ์ขณะที่
เลขาธิการคอรมอเองนะคะ

ไม่กล้าฟันธงจึงต้องมีการส่งเรื่อง

ได้กลับมาก็น่าจะเป็นเรื่องของที่ว่ามันไม่

อาจจะขาดความเหมาะสมไหม

ไฟที่จะลุกลามนะคะก็เลยเหมือนกับต้องมีการให้

วิตไม่เสนอมาตั้งแต่ต้นอันนี้คือ

สวยงามกว่าที่จะต้องให้มีเรื่องติ
ฉินกันหรือถ้าไม่เสนอตั้ง

ต่อว่าจากประชาชนนะคะ

นโยบายของรัฐบาลหรือเปล่านะครับ